คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้ไม่ใช่เตียงคนไข้
ไม่ใช่โรงพยาบาลสนามแต่เป็นเตียงพักคอยฮะ
เป็นเตียงพักคอยที่ทางชุมชนริมทางรถไฟ
ใต้ทางด่วนคลองเตยน่ะเขาทำขึ้นมาคุณวรพรคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ
เรียงเป็นทิวแถวแบบนี้เลยนะครับ

คือเขาจะแยกผู้ป่วยออกมาจากครอบครัว
ในระหว่างที่รอเตียงว่างนะครับ

ที่พักคอยเตียงสำหรับชาวชุมชน
ริมทางรถไฟสายท่าเรือเขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร
ซึ่งผู้นำชุมชนเนี่ยนำผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ออกมาจากครอบครัวครับ

ไปยังโรงพยาบาลต่างเมื่อสองวันก่อน
แล้วก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่มีเตียงที่จะรับผู้ป่วยไปได้

ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ
แล้วก็ป้องกันการเพิ่มจำนวนของผู้ติดเชื้อภายในชุมชน
ผู้นำชุมชนหารือกันแล้วก็จัดทำแบบนี้ขึ้นมานะฮะ

ให้ผู้ติดเชื้อที่บริเวณลานกีฬาครับเบื้องต้นมีสามสิบเตียงก่อน
แล้วก็เอาของกันมาสนับสนุนกัน
มีหมอนผ้าห่มพัดลมมีห้องน้ำด้วย

ให้ผู้ป่วยดำรงชีวิตในระหว่างคอยเตียงได้อย่างสะดวก
ยืนยันว่าสิ่งที่จัดทำขึ้นนี้ไม่ใช่โรงพยาบาลสนาม
แต่เป็นที่พักคอยเพื่อรอการส่งต่อครับ
ของหน่วยงานราชการนะแค่พักพักชั่วคราวนะครับก็ทางราชการให้คำแนะนำให้อะไร
ถ้ามีที่ก็ทำได้แต่ต้องหนุนนะครับเพราะว่าแต่ละชุม

รอรอโรงพยาบาล รอโรงพยาบาลนะครับ คือผู้ป่วยพวกนี้ก็คือรอมีคิวที่
ถ้าจะเปรียบเทียบกันไปอันนี้ก็คือ

อันนี้ก็คือในกรุงเทพก็เป็นเต็นต์พักคอยแบบนี้
เพื่อรอการส่งต่อของชุมชนนะครับ
ซึ่งชุมชนนี้มีผู้ป่วยเข้าพักแล้ว ห้า คน
แล้วก็เตรียมเข้าพักในวันนี้อีกประมาณสิบคน
ในการดูแลผู้ป่วยก็จะมีอาสาสมัครในชุมชนแล้วครับ
กลุ่มเยาวชนคณะกรรมการสลับกันมาดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าจริงผู้ติดเชื้อก็เป็นญาติท่านนะครับ
คนรู้จักที่อยู่ในชุมชนด้วยกันทั้งสิ้น
เลขานุการชุมชนนะครับบอกด้วยว่า
ถือเป็นวิธีการดูแลกันเองในทุกชุมชน
สามารถนำไปใช้ดูแลกันเองได้ท่ามกลางสภาวะที่เตียงมันขาดแคลน
แล้วก็ยังเป็นการช่วยเหลือไม่ให้ผู้ติดเชื้อ
เพิ่มขึ้นในชุมชนของท่านอีกด้วยครับ
เพราะว่าอยู่ในชุมชนบางทีบางบ้านก็
ไม่ได้มีพื้นที่ส่วนตัวที่จะกักตัวใช่ไหมคะ
มาอยู่อย่างนี้ก็แยกออกมาจากครอบครัว
เป็นการป้องกันการติดเชื้อนะคะ ครับ